ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ถูกโจมตีในเรื่องของการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน

เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ตามสัมภาษณ์ทั้งผลเอกประวิทย์ด้วย
ท่านไม่ค่อยตอบอะไรมากแก่ผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ

จากท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นายกบอกแบบนี้บอกว่า
สื่อลดลาวาสอกบ้าง
และผมไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจพลเอกประวิทย์หรอก
เพราะว่าท่านเป็นทหารโตกันแล้วแล้วก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะฮะ
ฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์
จะรวมชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณกันก่อนนะ
หลังจากที่ผู้สิทธิ์ข่าวได้ถามถึงเรื่องแหวนและนาฬิกาครับ
แหวนเป็นของแม่นาฬิกาเป็นของเพื่อนได้จริงไหมฮะ ยังไม่รู้ไม่รู้

และที่มีคนรวบรวมรายชื่อที่จะให้ท่านออกจากตำแหน่งวันนี้ครับ
ครับ หรือว่า

ช่วงนี้คำตอบจากพลเอกประวิทย์มักจะมีคำพูดที่ว่าไม่รู้

นั่นก็คือการปฏิเสธการตอบคำถามนี่แหละ นะครับ ก็ผู้สื่อข่าวถามท่านบอกว่าเอ๊ะไอ้ข่าวเรื่องแหวนที่เป็นของคุณแม่และนาฬิกาเป็นของเพื่อนพลเอกประ ใช่ค่ะ
ตอบสั้นว่ายังไม่รู้ ผู้สื่อข่าวก็งงเหมือนกัน
ท่านตกลงเป็นของใครท่านยังไม่รู้อะไรนะฮะ
ผู้สิทธิ์พยายามถามต่อว่านอกจากแหวนและนาฬิกาจะชี้แจงทรัพย์สินอื่นด้วยหรือไม่
ผลเอกประวิทย์ไม่ตอบคำถามนี้แล้วก็เดินขึ้นรถทันที

ก่อนหน้านี้ก็มีการบอกว่าจะส่งเอกสารให้ทางปปช.

แต่สุดท้ายก็ออกมาบอกว่ายังไม่ได้ส่ง

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็บอกถึงเรื่องนี้บอกกัน
ผมไม่ต้องให้กำลังใจอะไรท่านเข้มแข็งพอ
พลเอกประวิทย์เป็นทหารและดูแลตัวเองได้

ฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประวิตรท่านเข้มแข็งพอท่านเป็นทหารนะท่าน ดูแลตัวท่านเองได้นะเราไม่ใช่เด็ก
กันแล้วเธอก็ก็ลดลาวาสอกกันบ้างกฎหมายเขาว่าไงล่ะ
ไปว่ากันตรงนู้นโอเคอย่ามองกันในทางที่มันแย่ทั้งหมดใช่ไปดู
กฎหมายก่อน นะ ก็ใช่ดิก็เธอไปจ้องเขาอยู่ไงหลายคนเขาจ้องเขาไงเขาก็ต้องการตีแตกจากฉันเนี่ยเธอก็รู้อยู่ ใช่ไหม
แต่ฉันก็แข็งแรงเยอะนะ ถ้ายิ่งยิ่งยิ่งไม่มีคนอยู่กับฉันฉันยิ่งดุกว่าเดิมเนี่ยบอกให้ นะก็บอกถึงตัวเองด้วยตัวเองก็แข็งแรงอยู่
ผลเอกประวิทย์ก็แข็งแรงอยู่นะครับ

ปปชเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้รับหนังสือ

ที่บอกว่าจะมีหนังสือเข้ามาชี้แจง
กรณีข้อสงสัยครอบครองนาฬิการู
ก็รอดูว่าวันใดที่จะส่งมา
ก็คือส่งได้ตามกรอบระยะเวลาสามสิบวัน
ที่ปปชกำหนดนับตั้งแต่วันที่
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณได้รับหนังสือจากปปช.
ในการประชุมปปชในวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ก็ยังไม่มีการสอบถามเพิ่มเติมเรื่องนี้แต่อย่างใด
คนก็จับตามองเรื่องของการทำงานของประธานปปชด้วย
ผลตำรวจเอกพัชรวาส
ขออภัยพัชรพลประสานราชกิจนะครับ
ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการให้กำลังใจพลเอกประวิทย์ตอบสั้น
บอกว่าส่วนตัวก็ไม่รู้จะตอบยังไง
และถามกลับสื่อบอกว่าแบบนี้เป็นคำถามด้วยหรือ